เอาล่ะแต่เรื่องต่อไปเนี่ยเมื่อคืนมีคนยิ้มไม่ออก
คนยิ้มไม่ออกคือทนายเดชา
คือตอนแรกทนายเดชาได้รับการติดต่อจากพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่า
พาไปถอนแจ้งความหน่อยที่ไปแจ้งความจะเอาผิดผู้ปกครองก็ว่า
เมื่อคืนพี่เลี้ยงจุ๋มเททนายเดชาครับ นะฮะ ครับ
แล้วก็ยังมีคลิปเสียงนะครับที่ พี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยยืนยันผ่านทางโทรศัพท์กับผู้ปกครองบอกว่า
เธอถูกสั่งและกดดันให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองนะฮะ
ที่มาทำร้ายร่างกายเธอลองฟังดูครับ
อะไรเงี้ยเราไปปรึกษาทนายเองอะไรเงี้ยจุ๋มอยากขอโทษแต่เนี่ยแต่ถ้าถ้าถ้าถ้าถ้าแม่พิงพร้อมที่จะให้จุ๋มเข้าไปขอโทษจุ๋มก็จุ๋มก็ไปขอโทษได้
ไปกราบขอโทษได้หนูไปขอขมาได้ แต่คือผู้ปกครองทุกคนอะไม่รู้ว่าจะให้อภัยหนูหรือเปล่า
คุณผู้ชมครับนี่เป็นเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ระหว่างผู้ปกครองท่านหนึ่ง
โดยมีคู่สนทนาปลายสายคือพี่เลี้ยงจุ๋มนะครับ
เนื้อความที่ท่านได้ฟังไปนะครับผมสรุปให้ฟังอีกทีพี่
เลี้ยงจุ๋มเนี่ยเปิดใจถึงที่มาของการเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองน้องเสือ
ว่าจริงแล้วเธอถูกผู้บริหารของโรงเรียนสั่งให้เข้าแจ้งความ
ขีดเส้นใต้สามเส้นนะว่าอันนี้จุ๋มพูดนะนะฮะ ทั้งทั้งที่ตัวเธอไม่มีความคิดในเรื่องนี้
เพราะหลังจากแจ้งความแล้วเนี่ยเธอยิ่งถูกสังคมรุมประนาม
ทางโรงเรียนและทนายคนดังก็ไม่ได้มาดูดำดูดีอะไร
เธอไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มาให้คำปรึกษาเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนลอยแพ
ขณะที่กลางดึกที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับทนายเดชากิติวิทยานันท์
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ที่ปรึกษากฎหมายโรงเรียนเครือสารศาสตร์
ไปที่สพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีครับ
ทนายเดชาได้รับแจ้งจากพี่เลี้ยงจุ๋มให้บอกว่า
มาถอนแจ้งความในคดีที่ฟ้องร้องผู้ปกครองน้องเสือให้หน่อย
แต่เมื่อมาถึงทนายเดชาพยายามติดต่อทางโทรศัพท์กับพี่เลี้ยงจุ๋ม
แต่ได้รับการบ่ายเบี่ยงอ้างว่ากำลังเดินทางกลับจากอ่างทองบ้างล่ะ

ซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่าเป็นจริงตามที่อ้างหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าพี่เลี้ยงจุ๋มประสงค์จะถอนแจ้งความ
ก็มาเองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องมีทนายมาด้วยหรอกครับ
เดี๋ยวลองถามเขาดูเนี่ยคุยกันเนี่ยนะ
นัดไว้ประมาณทั้งสองทุ่มนะครับนะ
ทนายครับการการถอนแจ้งความในวันนี้มันเกิดจากกระแสสังคมที่กดดันป่ะครับ มันก็
ก็ก็มีส่วนนะนะครับมีส่วนสำคัญเลยเพราะว่าเขาก็
โดนกดดันหนักครอบครัวอะไรต่างๆนะครับ
ส่วนตัวผมก็ไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรมันรับได้นะฮะ
แต่น้องเขาเนี่ยครอบครัวเขาอะไรต่างมันลำบาก

ก็เนี่ยดูแล้วท่าทางเขาเขาก็จะอ้างว่าเขาปวดหัว
รถติดอะไรต่างๆนะไม่มีรถบ้างอะไรบ้างยังไม่มา
เรื่องนี้กับผู้บริหารสารศาสตร์ที่ครูพี่เลี้ยงจุ๋มอ้างว่า

เรื่องนั้นมีคนพูดไม่จริง

เรื่องนี้ระหว่างทนายเดชากับครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
ก็มีคนพูดไม่จริงเหมือนกัน ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าก่อนจากไปเนี่ยทนายเดชาเองฝากข้อความไป
ถึงบรรดาลูกทัวร์ ลูกทัวร์ที่มาลงเขาอะนะฮะ
แล้วก็บรรดาแฟนเพจบอกว่าตอนนี้นะตนเองเนี่ยรับว่าความให้เฉพาะโรงเรียนสารศาสตร์เท่านั้น
ส่วนครูพี่เลี้ยงตัวใครตัวมันไม่เกี่ยว
ลูกทัวร์ที่เคารพรักทุกท่านนะผมรับว่าความให้เฉพาะโรงเรียนสารศาสตร์เท่านั้น
ครูพี่เลี้ยงไม่เกี่ยวชัดเจนนะครับ
แม่ทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะฮะ
ในส่วนของคดีกันหน่อยคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยตำรวจสภชัยพฤกษ
นำเอกสารผัดฟ้องฝากขังครูและพี่เลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เจ็ดคน
มีใครบ้างล่ะมีครูบลูครูอิ้วครูแพรครูแพรครูส้มครูเจี๊ยบคุณนี้นะก็ไปยื่นต่อศาลแขวงนนทบุรี
มีการสอบปากคำนะฮะก็ยังไม่เสร็จเลยนะต่อมาศาลให้ประกันตัวกลุ่มครูและพี่เลี้ยงในวงเงินคนละ แปดพัน บาท
ในส่วนของผู้บริหารของโรงเรียนครับคาดว่าจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ฐานจ้างผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตามที่องค์การครุสภาร้องทุกข์ไว้นะฮะในเช้าวันนี้แหละครับ